หลังจากที่มีหลักฐานไปพบนะคะว่าพระบรมธาตุเจดีย์ที่วัดพระมหาธาตุ
วรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชมีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี
ซึ่งมากกว่าที่กำหนดไว้ตั้งแต่เดิมนะคะ
สำนักศิลปากรที่ สิบสี่ เตรียมขุดค้นอีก แปด จุดเพื่อเป็นการยืนยันเรื่องนี้ค่ะ
ช่างฝีมือเร่งบูรณะองค์พระบรมธาตุเจดีย์บริเวณวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากที่สำนักศิลปากรที่ สิบสี่ นครศรีธรรมราช
เตรียมแผนเข้าขุดค้นทางโบราณคดีอีกแปดจุด
โดยเฉพาะแกนหลักของทางเข้าองค์พระบรมธาตุเจดีด้านทิศเหนือ
และบริเวณพระวิหารหลวงด้านทิศใต้
ซึ่งจะเริ่มดำเนินการอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ
เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการตรวจพบพระบรมธาตุเจดี
น่าจะมีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปีถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี
อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสี่
และเป็นอาณาจักรที่มีมาก่อนกรุงสุโขทัย
ซึ่งจากเดิมมีความเข้าใจว่าน่าจะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด
โดยไปสอดคล้องกับหลักศิลาจารึกที่ระบุว่า
พระสงฆ์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านไตรปิฎกในสุโขทัย
ล้วนเดินทางมาจากนครศรีธรรมราช ซึ่งข้อมูลที่ได้นี้นะคะจะนำ
สู่การประมวลเป็นเอกสารประกอบการนำเสนอพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชสู่การเป็นมรดกโลกค่ะ
นายอานัทบำรุงวงผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบสี่ กล่าวว่า
เจ้าหน้าที่ได้นำเศษชิ้นส่วนของอิดเก่าที่อยู่ฐานล่างสุดของพระบรมธาตุเจดี
ไปตรวจในหลับทั้งในและก็ต่างประเทศ
เพื่อที่จะกำหนดอายุทางวิทยาศาสตร์
หากพบว่าอายุของพระบรมธาตุเจดีมีมากกว่า หนึ่งพัน ปีจริงค่ะ
จะส่งผลดีต่อการเสนอชื่อเป็นมรดกโลก